คุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปีคนนึงค่ะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ได้ไปเท่าไหร่ สอง คู่เนาะ สิบสอง ล้าน
ประเด็นคือญาติโทรหาค่ะ โทรจนแบตหมดเลยนะ ครับ อืม
เลยบอกว่าวุ่นวายจังปิดเครื่องไว้ก่อนก็แล้วกัน
โทรทำไมฮะย่ายินดียินดี
อยากจะโทรมาแสดงความยินดีละมั้ง นี่แหละค่ะ อ่ายินดีด้วย
ผู้โชคดีเศรษฐีใหม่นะคะเป็นคุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปี
นายทองสุกสุขเมืองค่ะเป็นชาวศรีสะเกดแต่เขามาทำงานอยู่
รถบัตรเชิดชัยที่โคราช โดยคุณลุงทองสุขบอกว่าก่อนถูกรางวัลเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้มีอะไรมาเข้าฝันไม่ได้ไปขูดหาเลขที่ไหนด้วย
แต่ปกติเป็นคนชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วเป็นประจำค่ะ
ตอนที่ซื้อลอตเตอรี่คู่นี้เนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนั้นเลิกงานแล้ว
ก็ไปนั่งเล่นอยู่อู่ซ่อมรถเพื่อนบริเวณใกล้ที่พักบ้านหนองบอน
ตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน ทีนี้มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่เดินผ่านอู่รถพอดีค่ะ
ก็เลยอ้าวป้าป้าเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกมาดูเลข
แล้วก็หยิบเลขหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ดมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุยไม่มีใครบอก
ไม่มีใครเข้าฝันไม่ได้มีอะไรในใจเลยอะคือมองไปแล้วก็อะเลขนี้ละกัน
แล้วพอรางวัลออกเอามาตรวจดูโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
ตกใจมากเพราะตั้งแต่ซื้อมา เล่นมาเนี่ยไม่เคยถูกเลย
หลังจากนั้นเขาก็เลยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ตั้งใจว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำธุรกิจส่วนตัว
ถามว่าจะลาออกจากงานเลยหรือเปล่าเขาบอกไม่ลาออก
งานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีชอบดี

ทุกวันนี้เห็นจักรยานข้างหลังไหมคะ
นี่จักรยานค่อนข้างจะดูเก่านิดนึง
บอกทุกวันนี้ก็ปั่นคันนี้แหละไปทำงานสบายดี
ทีนี้คุณลุงทองสุกบอกว่าตั้งแต่ถูกหวย
รางวัลที่หนึ่งมานะญาติญาติมาแล้ว
เริ่มมีญาติโทรมาหาแวะเวียนกันโทรมา
รับสายไม่ไหวเลยโทรมาซะจนแบตหมด
คุณลุงเลยบอกเหนื่อยอะปิดเครื่องก่อนละกัน
อยากถามลุงว่าญาติโทรมาเนี่ยเขาโทรมาประเด็นไหนฮะลุง

จำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่านี่นี่ผมหลานลุงเองอย่างเงี้ยเหรอ
พอดีว่าอะไรพอดีว่ามีเรื่องต้องให้ช่วยอย่างนี้ด้วย
คุณเคยเจอเหรอทำไมมีชุดประโยคแบบนี้อยู่

มันมีแบบนี้อยู่แล้ว ก็ไม่รู้บางทีญาติจริงญาติปลอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไม่ได้เจอหน้า
ถูกต้องอยากแบบอยากเจออยากไปหาอะไรอย่างนี้นะ นะครับ คิดถึง